ที่เชียงใหม่ค่ะมีชายชาวต่างชาติเป็นชาวอเมริกันคนหนึ่งนะคะ
ตกลงมาจากคอนโดหรูซึ่งหลายคนก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอาจจะเป็นโรคซึมเศร้า

ค่ะ กลางดึกที่ผ่านมานะคะตำรวจโรงพักเมืองเชียงใหม่เข้าตรวจสอบ
ศพของนายรูเบนพอนซ์ชาวอเมริกันวัยประมาณหกสิบปีค่ะ
นอนเสียชีวิตในสภาพอวัยวะหักหลายจุดทั่วร่างกาย
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเล่าให้ฟังนะคะว่าผู้ตายเนี่ยพักอยู่ในห้องชั้นสิบคนเดียว

ช่วงหัวข้ามเห็นผู้ตายออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อข้างคอนโด
แล้วก็มาพบเป็นศพในช่วงกลางดึก
พอไปดูกล้องวงจรปิดนะคะเห็นว่าประมาณสักตีหนึ่งครึ่ง
ผู้ตายเนี่ยมายืนอยู่ที่ระเบียงห้องแล้วก็ร่วงลงมาร่างกระแทกพื้นเสียชีวิตค่ะ
สันนิษฐานเบื้องต้นว่าน่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย
เพราะผู้ตายเนี่ยมีอาการซึมเศร้าชอบเก็บตัวอยู่ในห้องไม่ค่อยพูดจากับใครหรือไม่ก็อาจจะเป็นโรคประจำตัวแล้ววูบหมดสติจนพลัดตกระเบียงค่ะตอนนี้มีการ
ศพให้ภาควิชานิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตแล้วนะคะ